คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

ลองไปดูซิไอ้ไฟแว๊บมันคืออะไร

แล้วมันเกิดขึ้นกลางคืนกล้องวงจรปิดจับภาพได้

คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดจริงเนี่ย

ตั้งแต่หมามันอยู่บนโต๊ะ

ขอดูวงจรปิดแบบเต็มหน่อยฮะ

ที่หมู่ห้าตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี

ซึ่งจริงนะจะจับภาพได้ตั้งแต่หมาเนี่ย
มันอยู่บนโต๊ะ บนโต๊ะหน้าบ้าน ใช่
แล้วหมามันก็เริ่มเหลียวซ้ายแลขวา

และทีนี้คนในบ้านซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ก็ได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยใช้รีโมท

หมุนไปดูว่าเอ๊ะหมามันเห่าอะไร
ถึงจะไปเห็นแสงแว๊บอยู่ตรงเยื้องกับสารด้านหลังไป
ใช่ที่เราวงกลมวงกลมไว้นะฮะเออเนี่ยนะฮะ
และทีนี้คนในบ้านซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะเป็นผู้หญิงนะคุณนะ
ก็คือนางสาวกฤษณีบอกว่าตอนนั้นหมามันเห่ามันหอนใหญ่เลยนะ
ก็เลยหันวงจรปิดดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หันไปดูตามทางเอ้านั่นไฟแว๊บ
ทีนี้พอกลางวันแล้วนะทีมข่าวของเราก็เลยไปหาเธอ

นี่กล้องอยู่ตรงนี้บิดไปบิดมาได้ดูในโทรศัพท์ได้
แล้วไหนตรงที่เห็นแสงไฟน่ะนู่นไร่อ้อยนู่น นะ ค่ะ
พี่เขาเลยพาไปตรงไร่อ้อยนะฮะแล้วก็บอกว่าตรงไร่อ้อยตรงนี้
เคยมีชาวบ้านเคยเห็นดวงไฟปริศนาแบบนี้มาแล้ว
พี่เขาก็ชี้ให้ดูเอ๊ะคุณสืบสกุลคือที่มองอะ
เมื่อกี้ดิฉันคิดว่าเอ๊ะเป็นไฟไฟเลี้ยวของรถหรือเปล่า
เลี้ยวของรถใช่ไหมหรือไฟทางใช่ไหมแต่พี่เขาเอาพาไปดูบอกว่าตรงนั้นไม่ใช่ถนน
ตรงนั้นเป็นไร่อ้อย พอเป็นไร่อ้อยนะ ก็จะไม่มีรถผ่าน
และอย่างไม่มีเสาไฟที่ปักไว้ตรงนั้น
ดังนั้นไอ้ไฟที่ว่าชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นกระสือ
ด้านของคุณแม่ของพี่กฤษณีคือคุณแม่สมคิด
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องแปลกมากหลานเอ้ย
เพราะปกตินะสุนัขที่บ้านไม่เคยเห่าเคยหอนนานแบบนี้มาก่อน
ชาวบ้านก็เชื่อกันเลยนะพอมาเห็นคลิปเนี่ย
บอกว่าดวงไฟที่เห็นแว๊บคือกระสือ

เพราะชาวบ้านเล่าให้ฟังสืบต่อสืบทอดกันมานาน

เคยขับไล่ดวงไฟปริศนาลักษณะดังกล่าวนี้มาแล้ว

ทีนี้ครับตามหลักความเชื่อชาวบ้านก็เชื่อเป็นอะไรนะ
เป็นกระสือ กระสือในไร่อ้อย อ่า
แต่ถ้าถามหลักความทางวิทยาศาสตร์บ้าง
ก็ต้องถามอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ฟ้าผ่ารถกับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง

คุณผู้ชมนอกจากมุมขวาของกล้อง
ดูนะที่วงกลมไว้มีแสงระยิบระยับแล้ว ค่ะ
เจาะลึกมาที่ตรงกลางเสาหน่อยเสาตรงกลางเนี่ย

ดูดีเห็นไหมเมื่อกี้มันมีไฟแว๊บเหมือนกัน
คืออาจารย์ออฟกำลังจะบอกว่ามันเกิดขึ้นกับเสาตรงกลาง

ฝั่งขวามีไฟแว๊บตรงเสานี้ก็มีไฟแว๊บ

อาจจะมีแสงจากทางซ้ายที่หลุดมุมกล้องไปที่เราไม่เห็น

อาจจะเป็นแสงจากรถแสงจากไฟอะไรสักอย่างเนี่ย
มันสาดเข้ามาสะท้อนเสาตรงนี้

ตกกระทบตรงนี้แล้วทีนี้เลนส์กล้องนะมันก็มีการตกกระทบกันอีก
ทำให้แสงไปปรากฏที่มุมขวาตรงนั้น
คุณผู้ชมเอางี้ถ้าฟังผมเดี๋ยวไม่เข้าใจ

คือถ้าเราดูจริงในคลิปนี้
ตรงเสาตรงกลางก็เกิดระยิบระยับได้
เพราะฉะนั้นมุมขวาสุดเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้
ที่แสงด้านซ้ายเนี่ยมันมากระทบ
นะครับมันมันวิ่งมาแล้วก็กระทบที่เสา
ที่เสาตรงกลางก่อนก็เกิดระยิบระยับถ้าเราสังเกตตรงเสานะครับ
แล้วมันก็ไปทางด้านขวาแล้วก็ไปเจออะไรบางอย่างที่เป็นวัตถุ

ไปเห่าเนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งไปที่แสงนั้นนะฮะ
แต่ว่าอันนี้มันวิ่งไปตรงซึ่งมันอาจจะไปเห่าใคร
เห่ารถยนต์หรืออะไรก็ได้ที่วิ่งมาแถวนั้นนะครับ
เพราะนั้นก็เราลองวิเคราะห์ไปเรื่องอื่น ก็ได้นะฮะอ่า
ถ้าจะบอกว่าเป็นผีจากเสียงหมาหอนก็ได้นะฮะก็เป็นความเชื่อ
เอาง่ายอาจารย์บอกไฟสะท้อนมาจากทางด้านซ้ายที่มุมกล้องจับภาพไม่ได้
อาจจะมีรถมีไฟมีเสาอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วก็ไปสะท้อนเสาแล้วก็พอกล้องเนี่ยมันเป็นเลนส์เป็นกระจกอะไรก็ตาม
มันก็ไปสะท้อนออกตรงนู้นมุมขวา
แต่อาจารย์ออสบอกอีกอย่างหนึ่งนะสังเกตที่น้องหมาได้

ใช่แล้วพอน้องหมามันวิ่งไปมันวิ่งตรงมันไม่ได้หันหน้าไปทางไอ้ไฟระยิบระยับนั้นซะหน่อย
มันวิ่งตรงไปตรงกลางจอมันไม่ได้หันไปเห่าทางมุมขวา
ที่มีแสงระยิบระยับเหมือนกระสืออาจารย์ออสแบบนี้ค่ะ

ว่าไฟระยิบระยับฝั่งที่ขวาที่ปรากฏขึ้น
เมื่อกี้ที่เอาวงกลมแดงมันคืออะไร
ซึ่งคนที่หมุนกล้องเดี๋ยวมันมีจังหวะหมุนกล้องนี่นะหมุนกล้องหมุนกล้อง หาละ
หมุนตอนหมุนนี่แหละ มันไปดูดแสงจากอะไรหรือเปล่า ค่ะ
คุณผู้ชมอาจารย์ออสบอกทางวิทยาศาสตร์นะ
หมุนมันไปดูดแสงทำให้เกิดปรากฏแว๊บแบบนี้นะฮะ
อาจารย์ออสบอกเอ๊ะทำไมตอนนั้นเจ้าของบ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงหมาเห่าทำไมไม่ส่องไฟฉายไปจุดนู้นเลย
คือหมายความว่าถ้าเกิดเห็นแบบนี้แล้วไม่ออกมาดูให้รู้แล้ว
รู้รอดเลยว่าไอ้แสงระยับระยิบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่

ผมกลัวหมามันไปยืนเห่าตรงนั้น

คือหน้าของหมาที่มันหันมันไม่ได้หันไปตรงวงกลมแดง
เห็นไหมมันมองตรงไปก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ
จุดที่หมาหันไปจริงมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นมุมความเชื่อหรือมุมวิทยาศาสตร์

เรื่องของแสงไฟกระพริบที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกระสือนะฮะ

ว่าในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นอะไร